อย่างที่มหาสารคามคุณผู้ชมจำกันได้ไหมฮะ
เรารายงานมาตั้งแต่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาแล้ว
ว่ามีการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับ
แต่ทีนี้มันเกิดเรือสี่สิบฝีพาย
กำลังจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนะคุณนะ
ตรงนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะหัวเรือ
สะพานข้ามน้ำชีปรากฏหัวเรือไปชนคุณเห็นไหมฮะ เห็นไหม

ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้าย หัวเรือเนี่ยชนต่อหม้อสะพาน จนทำให้เรือสี่สิบฝีพายเนี่ยล่ม ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วดูสิฝีพายทั้งสี่สิบคนนะก็ลงไปในน้ำนะครับ ค่ะ
บางคนไหว้เกาะเรือแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งได้ทัน
แต่ว่ามีสามคนที่หายไป
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ทำการค้นหาทั้งสามร่างสามคน
ปรากฏเป็นพบไปพบเป็นศพนะคุณนะ
ลอยห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุไปสามกิโล
ญาติเฝ้ารอและสุดท้ายพอนำร่างขึ้นมาจากน้ำและเป็นศพ
ญาติเสียใจขนาดไหนให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือญาติเฝ้ารอ

เฝ้ารอการค้นหาที่เจ้าหน้าที่ลงน้ำชี
ในการค้นหาผู้สูญหายทั้งสามราย

ดังนั้นพอพบว่าเป็นร่างไร้วิญญาณเนี่ย

ปติเหตุครั้งนี้คือเรือยาวชนต่อหม้อสะพานกลางลำน้ำชี

ก็ร้องไห้เสียใจกระงมแล้วฮะ

นำร่างของฝีพายสองศพแรกเข้ามาบนฝั่ง

แล้วก็ไปพบศพลอยอยู่กลางน้ำสองศพนะครับ
ซึ่งเป็นร่างของนายอนุพงศ์พุยยอมอายุ สามสิบ ปี
แล้วก็นายสุนันพิชัยลึกอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เนื่องจากเหตุการณ์เรือยาวสี่สิบฝีพาย
ซึ่งชื่อเรือนะฮะก็คือเรืออินแปลง
จากอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกราศิลป
ก็มาแข่งขันกันที่นี่ที่มหาสารคามนี้นะครับ
ชนต่อหม้อสะพานข้ามน้ำชี

ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองมหาสารคาม
ภายในงานประเพณีแข่งเรือและออกพรรษา

คือเรืออินแปลงเข้าเส้นชัยแล้วนะ ใช่ฮะ

หัวเรือไปชนต่อหม้อสะพาน

ระดับน้ำสูงเกือบถึงตรงสะพานแล้วนะครับ

ที่เจอเป็นร่างเจอเป็นศพแล้วนะฮะ
นายสุนันพิชัยลึกอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่ก็เจอแล้ว

คือน้องบัณฑิตโรโหอายุสิบเก้าปี
น้องขออนุญาตพ่อมาแข่งขันเรือ
คุณขอมาแข่งขันเรือในครั้งนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าตุลาคมนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งในมหาสารคาม

ร่วมค้นหากันมาตลอดสามวันนะฮะ
กระทั่งช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
พบร่างทั้งสองก็คือนายอนุพงศ์กับนายสุนัน
ลอยอยู่บริเวณสถานีสูบน้ำบ้านวังยาว
ตำบลท่าตูมห่างจากจุดเกิดเหตุไปถึงสามกิโลเมตร

แต่ว่าอีกร่างหนึ่งก็คือ
น้องวัยสิบเก้าเนี่ยนะฮะ เออน้องบัณฑิตเนี่ยนะฮะ น้องบัณฑิตนะ
ก็ต้องหา คือหาแล้วก็ไปเจอร่างตอนบ่าย
เจอฮะลอยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ก็นำศพขึ้นเรือเข้ามาบนฝั่ง
ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติ

จากนั้นส่งศพไปชนะสูตร
ให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
อย่างที่บอกไปพ่อของน้องบัณฑิตวัยสิบเก้านะ
คุณพ่อบอกว่าหลังจากนี้จะนำศพของลูกชาย

แล้วก็รอทางผู้จัดงานอีกครั้ง
ว่าจะออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้อย่างไรบ้าง
แต่เบื้องต้นคือพ่อไม่ได้ติดใจอะไร

ตอนที่มาบอกให้ลูกดูแลรักษาตัวให้ดี

คือตอนเรานำเสนอข่าวนี้ก็ดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมในไลฟ์
ส่วนใหญ่ก็บอกไปในทางเดียวกันว่าเวลาจัดแข่งเรือยาวแบบนี้
น่าจะมีข้อกำหนดจากทางผู้จัดเลยว่า
เรือทุกลำฝีพายทุกคนจะต้องใส่เสื้อชูชีพไว้
คือต่อให้มันลำบากกับการพายการจ้วงแบบนี้

ปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่านะฮะ
คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแข่งขันเรือยาวประเพณีแหละ
ช่วงออกพรรษาช่วงเทศกาลแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำมันมาเยอะ